มีคลิปเหตุการณ์ปัญหาวัยรุ่นแบบเดิม

มาพูดคุยกันคุยกันได้ก็แยกย้าย
คุยไม่ได้ก็เนี่ยค่ะตบตีกัน
ส่วนใหญ่เราจะเห็นการตบตีเนี่ยเป็นการแบบตบกันตัวต่อตัว

มีพวกที่มายืนดูเข้ามารุมด้วย

อยากจบล่ะ ถ้ามึงอยากจบออกจากงานออกออกจากงานออกจาก อุ้ยอ่อน โอ้โห

คือจริงเรายังไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกัน

ลักษณะอยู่หน้าคล้ายหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ

เด็กสาวสองคนมีเรื่องบาดหมางกันแล้วก็ตบกัน

ฝ่ายหญิงสาวที่ใส่กางเกงยีนขาสั้นเสื้อยืดแขนยาว
เขามีพวกมาด้วย มาเยอะกว่า

ฝ่ายสาวที่ใส่เสื้อเชิดตะโกนบอกห้ามรุมให้ตัวต่อตัว

ฝ่ายกองเชียร์ที่เป็นคนกางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะ

มีทั้งผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วย
เหมือนมีมาส่งอาวุธหรือว่าส่งอะไรสักอย่าง
ส่งให้เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมี
ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ของคนขาสั้นถามว่าโพสต์แล้วมีอะไร
นั่นน่ะสิก็เลยตั้งคำถามว่าเนี่ย
มีปัญหาเรื่องการโพสต์เฟซบุ๊คอะไรกันหรือเปล่า

นั่นนะคะและหลังจากผู้หญิงคนเมื่อสักครู่แล้วก็มีเพื่อนชาย
กระโดดมาเตะเด็กสาวคู่กรณีจากด้านหลังด้วย
ซึ่งเด็กสาวคู่กรณีก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะคะ
ใจสู้ด้วยตอบโต้ผู้ชายที่เข้ามาร่วมทำร้ายเธอด้วยอีกต่างหาก
คนที่เห็นคลิปนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ควรจะปล่อยให้ทั้งสองเนี่ยเคลียร์ปัญหากันตัวต่อตัว

แถมญาติผู้ใหญ่ที่มากับเด็กสาวกางเกงขาสั้น
ก็ยังมีลักษณะจะเข้ามาช่วยรุมด้วย
แทนที่จะห้ามเด็กให้คุยกันดี
อย่าไปตบอย่าไปใช้กำลังกันอย่ามาตีกัน
ดูเหมือนว่าจะเข้าไปร่วมวงด้วย
คลิปนี้มีการระบุว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเทิดไทย
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนายกอบตเทิดไทยนะคะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จริงหรือไม่
ขณะที่บางคอมเมนต์บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว
เดี๋ยวเราดูความชัดเจนนะคะว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
เท่าที่ฟังจับใจความได้น่าจะเป็นการโพสต์ด่ากันในโซเชียลเนอะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเด็กเยาวชนอย่าเรียนแบบ